คุณผู้ชมยังคงโพสต์เฟซบุ๊คเหมือนเดิมนะคะ
นี่ค่ะแม่น้ำหนึ่งแปดแปดนะคะ

รูปปั้นของพญานาควังปู่นะคะ
อนันตนคราชมหาโภคทรัพย์นะคะ
แล้วมีการระบุข้อความบอกว่าแฮชแท็ก
ศรัทธาพารวยไม่มีคำว่าหมดศรัทธา
ยังสร้างต่อและศรัทธาต่อไม่มีคำว่าท้อและหยุดนะคะ
แน่นอนว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยพูดคำเดียวเท่านั้นค่ะ

นี่สาธุแล้วนะคะคุณดู
มีเลขอะไรอยู่นั่นแหละค่ะไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ
พาไปที่ต่อไปเลยค่ะสาราแปดเหลี่ยมภายในวัดทัพไซตะบนทัพไซ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตรงนี้ทำไมเอ่ยยังคงมีประชาชนค่ะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศด้วยแรงศรัทธา
รูปปั้นไอ้ไข่ของวัดนะคะแหมไอ้ไข่ยังไม่เสื่อมศรัทธาจริงนะคะ
เพราะหลายคนบอกว่าขอแล้วก็ได้ขอแล้วก็โดนโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ
การประสบความสำเร็จต่างๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดทางวัดเขาก็เลยมีการ
ให้ขึ้นกราบไปขึ้นไปกราบไหว้บนสาราแปดเหลี่ยมเนี่ย
เพียงครั้งละไม่เกินห้าท่านเท่านั้นนะคะคนที่มากราบไหว้ขอพรก็จะทำอะไรล่ะ
หลักแล้วก็เขย่านี่ไง แล้วก็เขย่าเซียมซีนะคะ
เขย่าเขย่าจริงแล้วเนี่ยเขาเขย่ากันครั้งเดียวใช่ไหมได้เลขเดียว
แต่มาที่นี่ต้องเขย่าสองครั้งเพราะได้สองเลข
จะได้เป็นเลขทั้งสองตัวได้เอาไปประกอบกัน
อันนี้เขย่าครั้งเดียวได้สี่หกนะแล้วบางคนก็ไปล้วงค่ะ
ปิงปองในโอ่งทองคำได้เลขอะไรอ่าซูมใกล้ใกล้หน่อยได้ไหม
ซูมได้ไหมอะนั่นแหละค่ะนะคะนี่อ่า
ก็ประมาณนี้นะคะ
เมื่อมีพญานาคมีไอ้ไข่แล้วฉะไหนเลย
ก็จะต้องมีตะเคียนทองนะฮะกลุ่มชาวบ้านนะครับ
ชวนกันไปนะครับขอโชคขอลาบ ขอเลขจากต้นตะเคียนทองสี่ต้นนี้
อยู่ในวัดนิมิตรธัญญารามอำเภอทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีชื่ออะไรบ้างแม่จันหอมแม่จันทรานะฮะ
แม่ศรีดาและแม่สีทองนะครับขณะที่นางสาวมนเทียน
มักรุณฑาอายุสามสิบห้าปีนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
เล่าบอกว่างวดที่แล้วนะหรือสื่อสารกับแม่ตะเคียนได้
ได้เลขไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลสมใจ
งวดนี้ฝันเห็นแม่ตะเคียนอีกครั้งซึ่งแม่ตะเคียนมาบอกเลข
โอ้โหบอกต้องหกตัวนะนะฮะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากให้
โชคกับชาวบ้านนะครับเพื่อให้คนที่ดวงดีเนี่ย
มีโชคมีลาบนะถ้าได้เงินก็เอาเงินมาบูรณกุฏิในวัดนะครับ
ให้แล้วเสร็จฮะ ค่ะ อย่างงวดนี้แม่ก็มาให้ฝันให้เห็นหกตัว แต่ก็ลุ้นดูว่าจะตรงกันกับทูบ

จันทราพระธิดาแห่งนครเจนละ ท่านมาหลบภัยในปราสาทแห่งนี้นะครับชาวบ้านเล่าบอกว่าก่อนที่พระนางจะจากไปนะครับ ได้ปลูกต้นลำเจียกไว้เป็นตัวแทนของเธอแล้ว ก็ตั้งอธิษฐานบอกว่าถ้าเธอไม่ได้กลับมานะที่แห่งนี้อีกขอให้ต้นลำเจียกต้นนี้อย่าออกดอกอีกเลยแต่ค่ะ หากเธอได้กลับมาก็ขอให้ออกดอกอีกครั้ง ชาว
บ้านก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันสิครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงเพราะหลายคนบอกว่า
อยู่ที่นี่มาจนแก่จนเท่ายังไม่เคยเห็นต้นลำเจียกบริเวณนี้ออกดอกสัก
ครั้งเลย หกสิบหก เกิดมาหกสิบหกปีแล้วเห็นต้นนี้ตอนไหนครับ ก็ต้นนี้ก็เห็นเลยค่ะ เคยออกดอกไหมเคยเห็นไหมครับ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นออกดอก ไม่เคยค่ะ ไม่เคย เพิ่งเห็นนี่แหละ อืมเพิ่งเห็นครั้งแรก
แต่ในกอลำเจียกประสาทภูมิโปนเรา ของตำหนงดคมนี้ไม่เคยออกดอกเลยค่ะ
อืมทำไมครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นว่าเป็นตำนานของไอ้นางรักธมน่ะ
ที่เขาว่าถ้านางพลัดพรากออกจากหมู่บ้านเราไปแล้ว จะลำเจียกต้นนี้มันจะไม่ออกดอก
นอกจากนี้ชาวบ้านยังชวนกันไปไหว้สารเก่าแก่นะครับอยู่ใกล้สระน้ำโบราณนะครับ
ในบริเวณปราสาทแห่งนี้เนี่ยเชื่อกันว่าเป็นสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็ถือโอกาสนะครับขอเลขในคืนวันโกนด้วยการจุดทูปเสี่ยงทายนะครับ
ก็ได้เลขก้านทูบมาหลายตัวเหมือนกันครับ ครับ